คุณผู้ชมครับคดีหวยสามสิบล้านเจ้าปัญหาที่กาญจนบุรี
ในปัจจุบันนี้ยังไม่มีบทสรุปสุดท้ายในชั้นศาลออกมานะครับ
เพราะว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายทั้งครูปรีชาแล้วก็หมวดจรูน

แต่ว่าเรื่องของความเคลื่อนไหวนอกศาลเนี่ยมีเยอะครับ
ล่าสุดมีการเปิดเผยคลิปเสียงอีกสองคลิปนะครับ
ว่ากันว่าเป็นเสียงของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสอบถามจากแม่ค้าลอตเตอรี่ที่กาญจนบุรี
ซึ่งเป็นพยานในฝั่งของครูปรีชา
ทุกคนต่างบอกว่าไม่หวั่นไหวกับการเปิดเผยคลิปเสียงอีกสองคลิป
ของนายอาจรุยะเรืองรัตนพงศ์และยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้น
กับการที่คลิปเสียงนั้นอ้างว่ามีทั้งเรื่องการแบ่งเงินรางวัล
หรือมีแม่ค้าลอตเตอรี่ที่บอกว่าพร้อมจะเป็นภรรยาอีกคนนึงให้กับ
บุคคลที่เป็นผู้ชายที่อยู่ในคลิปเสียงนั้น

เจ๊พัดเจ๊เกียวและเจ๊บ้าบินสามแม่ค้าลอตเตอรี่จังหวัดกาญจนบุรี
ยังมาตั้งแผงค้าสลากตามเดิม
แถมวันนี้ยังกอดคอรักใคร่กลมเกลียวประสานเสียงเป็นหนึ่งเดียวกัน
ว่าไม่หวั่นไหวใดกับคลิปเสียงที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
เผยแพร่ออกมาต่อสาธารณชนเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือ
ในฐานะพยานฝั่งครูปีชา

ซึ่งเป็นการสนทนากันระหว่างหญิงชายคู่หนึ่ง
นัดแนะเตรียมสคริปต์พูดของแต่ละคนเพื่อไปออกรายการทีวี
ฝ่ายหญิงยังอ้างถึงส่วนแบ่งหลักล้านว่าคุ้มค่าเหนื่อยหรือไม่
ส่วนที่สร้างความตะลึงแก่ผู้ที่ ติดตามคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทมาตั้งแต่ต้น เ ออ
คือในคลิปเสียงสนทนาดังกล่าว
ในคลิปเสียงที่เรียกตัวเองว่าอาจารย์
ปรึกษากับคู่สนทนาอีกคน ว่ามีหนึ่งในแม่ค้าลอตเตอรี่
เสนอตัวเป็นภรรยาและจะช่วยเรื่องคดีลอตเตอรี่สามสิบล้าน
โดยเจ๊บ้าบินผู้ที่ถูกพุ่งเป้าจากคลิปเสียงล่าสุดดังกล่าว
แม้จะยอมรับว่าเคยพูดทำนองนี้กับครูปีชาจริง
แต่เป็นการพูดหยอกล้อตามภาษาแม่ค้ากับลูกค้าที่รู้จักมักคุ้นกัน
และจะพูดเล่นแบบนี้กับลูกค้าหลายคนไม่ใช่ครูปีชาเพียงคนเดียว
ส่วนจะใช่เสียงเธอจริงหรือไม่เธอไม่ยืนยัน
เพราะคลิปเสียงนี้สามารถตัดต่อกันได้
ค่ะ อยู่ครบค่ะ ไร้สาระค่ะ อยู่ครบค่ะ แล้วก็ยังขายขาย สามเจ๊นะคะ ไม่สนใจ เรายังรักกันรักรักรักรักรัก
ขณะที่แม่ค้าลอตเตอรี่คนอื่นๆที่ค้าสลากบริเวณด้านหน้าธนาคารตามที่ถูกระบุในคลิป
ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยเสนอตัวเป็นบ้านเล็กของใคร
ที่ดีอยู่แล้ว ด้านประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมชี้แจงที่มาของคลิปเสียง ว่าได้มาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ พร้อมปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐหยิบยื่นหลักฐานชิ้นนี้ให้ โดยเหตุผลที่นำคลิป
เสียงมาเผยแพร่ เพียงต้องการให้สังคมรับรู้ความจริง
ว่าเรื่องนี้มีการทำเป็นขบวนการ
รวมถึงต้องการให้ผู้ที่ออกมาเป็นพยานที่อาจไม่รู้ข้อเท็จจริง
ตัดสินใจใหม่ว่ายังต้องการช่วยเหลือชายในคลิปเสียง
หวังแต่ผลประโยชน์ของตัวเองอยู่หรือไม่

มันเกิดจากความที่ตัวเองรู้อยู่แล้วว่าไม่ถูก
แต่ว่าตัวเองเกิดความโลภโลภโลภตรงที่ว่าขณะมีการแบ่งหน้าที่กันทำ
เห็นไหมตัวเองก็ยังจะเอามากกว่า
และประเด็นต่อมาคือไอ้สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่า
ตัวแม่ค้าเนี่ยนะเงื่อนไขของแม่ค้าเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่แค่ต้องการเงิน
ยังต้องการเป็นเมีย
ผมบอกได้เลยว่าถ้าคนที่ติดตามคดีหวยมาตั้งแต่แรก
ต้องรู้อยู่แล้วว่าคนที่ขายแผงกสิกรไทยมีคนเดียว
คนตัวดำอันนี้เราพูดได้เลยว่าคนตัวดำ
เรายืนยันว่าทุกคลิปที่เราได้มาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มาจากเจ้าหน้าที่นะครับ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งก็ตาม ผมคงไม่มี
นะครับ พาวเวอร์มากถึงขนาดไปเอาคลิปมาจากเจ้าหน้าที่ได้อยู่แล้ว
ในส่วนมุมมองผมนะ คือวันนี้ถ้าทุกคนยอมรับความจริง
และทุกคน ยอมพูดความจริง ว่าสิ่งที่คิดนี่ผิดเข้าใจผิดอะไร

คดีลอตเตอรี่โอละเวงอาจยืดเยื้อกินเวลานานแรมปี
และนี่คงไม่ใช่หลักฐานชิ้นสุดท้าย
อาจจะมีคลิปอื่นตามมาให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอีก
แต่สุดท้ายเรื่องนี้ก็คงต้องจบกันที่กระบวนการยุติธรรมเท่านั้น
คือเราพูดเล่นเราใช้แทนคำสมมุติในคนที่รักกันรู้จักกันมากกว่าปีชา

เราไม่ยืนยันหรอกค่ะเพราะว่าสมัยนี้คลิปทุกคลิปมันตัดต่อได้มันแต่งเติมได้
เราไม่ยืนยันแต่การเล่นมี

ค่าหัวกูหนึ่งล้านจะคุ้มกูไหมเนี่ย
ไม่รู้กันการพูดคุยกันพูดเล่นทั่วไป
คือคนก็สงสัยไงว่าเสียง ไม่มีเราไม่มีการเรียกร้องค่า
นี่นู่นนั่นไม่ค้าข้าวยังไม่เคยขอเลย
น้ำยังซื้อกินเองเลย ข่าวไทยรัฐทีวี